คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ที่สำคัญนะคะเป็นใหญ่กับใหญ่ทั้งคู่
แล้วทำให้มีคนเจ็บเป็นจำนวนมากหลายสิบราย
เกิดอะไรขึ้นรถทัวร์โดยสารปรับอากาศ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็วิ่งตามต่างจังหวัด
วิ่งจังหวัดหนึ่งข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ไปชนกับรถบรรทุกอ้อยที่มีอ้อยมาเต็มคันรถ
คุณผู้ชมลองดูภาพการช่วยเหลือที่มันเป็นไป

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ช่วยเหลือคนเจ็บที่อยู่ในรถทัวร์คันนี้
เขาวิ่งจากไหนจากโคราชจะไปเชียงใหม่
อย่างที่ขวัญบอกว่าชนกับรถบรรทุกอ้อย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยมีแต่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดระงมเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกตลาดหนองม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ

แล้วอ้อยอะนะความที่บรรทุกมาเต็มคันรถ
พอชนกันเสร็จมันก็กระจายเกลื่อนเต็มถนนเลย
การจราจรติดขัดกู้ภัยไปถึงนะคะ
อย่างที่บอกพยายามจะช่วยคนเจ็บออกมาทีละคนทีละคน
แล้วส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพราะมีเป็นจำนวนมาก สามสิบสี่ คนค่ะ
เจ็บสาหัสถึงสี่คน บาดแผลฉกรรจ์แล้วก็เสียเลือดมากด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ต้องรอให้แพทย์รอดูอาการที่โรงพยาบาลหนองม่วงอีกเก้าคน
ส่วนคนที่เจ็บไม่มากทางหมอเนี่ยก็บอกว่าสามารถกลับบ้านได้ก็ให้กลับไป
คนขับรถบรรทุกอ้อยว่ายังไงนายคารมทองสาอายุหกสิบสามปี
บอกแบบนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยก็เจ็บที่หัว
เล่าว่าขับรถบรรทุกอ้อยมาจากไหนอำเภอหนองม่วงนั่นแหละที่ลพบุรี
จะไปที่อำเภอบ้านหมี่มาถึงตรงนั้นเขาบอก
เอ้าก็จุดตรงเนี้ยมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรคุณคิง อ้าว
เขาบอกว่าพอเขาขับมาความเป็นรถบรรทุกอ้อยมันมีพ่วงคุณนึกออกไหม
เขาบอกว่าไอ้พ่วงแรกเนี่ยมันกำลังจะผ่าน
แล้วไปเจอรถทัวร์ซึ่งคนขับเนี่ยรถทัวร์ชื่อนายสรายุทธเนี่ย
ขับมาก็เลยชนกันเข้าเต็มแรงดังสนั่น
ตัวเขาเองเขารีบลงมาจากรถเพราะได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือด้วยความตกใจ
มาจากในรถทัวร์ถึงได้รู้ว่ามีคนมาในรถทัวร์เป็นจำนวนมาก
ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาพยายามช่วยเหลือนะคะ
ไปสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง
เดี๋ยวต้องดูด้วยนะว่ากล้องมูลจรปิดอะไรมันมีหรือเปล่า

แสงสว่างในพื้นที่ฝากช่วยดูหน่อย ใช่

เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน